เปรี้ยวปากอยากกินยำถ้าอยากให้เธอจำจะต้องทำยังไง
ไม่รู้ว่าต้องทำแบบร้านนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลืมทุกยำที่เคยมีมา
เอาภาพขึ้นมาเลยค่ะดิฉันจะถามคุณผู้ชม
ถามคุณทั้งสองคนนะว่า ถ้าเกิดว่าคุณซื้อยำถุงเนี้ย ค่ะ
อืมคุณจะวางตังค์เท่าไหร่คุณจะควักกระเป๋าสตังค์จ่ายเท่าไหร่
มีทะเลอะมีทะเล กุ้งสองตัว ทะเลทะเล
สองตัวที่เห็นอยู่ แต่ว่ามันน้อยอะดิฉันให้สี่สิบอะ

ยำถุงนี้คุณผู้ชมให้ราคาเท่าไหร่
คนที่เขาซื้อมาเขาบอกว่าเขาจ่ายไปหนึ่งร้อยสามสิบ

เฮ้ยกินไปแล้วหรือเปล่าอะแล้วก็มาถ่ายรูป
ขยี้ตาก่อน ร้อยสามสิบห้า ใช่ไหม ร้อยสามสิบห้า

แล้วเดี๋ยวดูข่าวนี้นะ ดูให้จบ
บาทแพงที่อะไรตับไตไส้พุงเหรอไม่มีค่ะ

ในวันที่ฉันหิวเนี่ยฉันต้องควักกระเป๋าจ่ายไป
และที่บอกว่าต้องดูให้จบเพราะอะไรรู้ไหม

นี่เราไปถามแม่ค้ามาด้วยนะว่าขายราคานี้จริงเหรอ

เนี่ยค่ะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเธอเนี่ยสั่งอาหารผ่านทางรายเดอร์นะ
เดลิเวอรี่มาส่งสั่งสามเมนูเอาลาบเป็ดทอดร้อยยี่สิบบาท
ยำวุ้นเส้นทะเลร้อยสามสิบห้า

รวมทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบบาท
แล้วอะพอบวกโค้ดลดค่าส่งต่างเนี่ย
เหลือจ่ายจริงสองร้อยสามสิบสองบาท
ทีนี้สิ่งที่เธอตกใจเนี่ยเอามาให้ดูเลย
รวมเงินมาแล้วไอ้ที่วงแดงน่ะยำวุ้นเส้นทะเล
เฮ้ยมันราคาแพงไปหรือเปล่าอะ
เวลาใส่อยู่ในถ้วยในชามมันอยู่ก้นชามมันได้นิดเดียวเอง
นี่ไงฝั่งลูกค้าบอกว่าแพงใช่ไหม

ไปถามแม่ค้าเลยอยู่ที่บางกรวยนนทบุรีนะ
ถามว่าจริงแล้วเนี่ยมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเราไปเจอเจ้าของร้านค่ะคุณสุรเชษ
คุณสุรเชษฐ์บอกว่า ยำวุ้นเส้นที่ลูกค้าไปโพสต์เนี่ยจากร้านผมจริงๆเป็นปริมาณที่
ผมขายตามปกติเลยไม่ได้น้อยเกินไปฮะจริงเหรอคุณสุรเชษฐ์คืออย่างนี้ ผมอะใช้ถุงนะไซส์ใหญ่กว่าที่ร้านอื่นใช้

ดังนั้นเวลาที่ถ่ายรูปออกมาแล้วถือเนี่ยแบบนี้
มันก็จะดูว่าอยู่ก้นถุงหรือเปล่า
เหมือนกับปริมาณอาหารน้อยหรือเปล่า
แต่ยืนยันนะว่าผมน่ะขายทุกเมนู
ผมจะทำตามมาตรฐานในปริมาณที่เท่ากันหมด

ให้ดูว่าถ้าเทียบกับจานแล้วมันจะขนาดไหน

กำลังดูค่ะกำลังเพ่งดูค่ะ
ถ้าเทมาในจานแบบนี้เราก็มองว่าสมเหตุสมผล
เออก็เอางี้เอาเป็นว่าเบื้องต้นอะ

คือได้ปริมาณอาหารเท่ากันไม่ว่าจะสั่งยังไงนะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่หน้าร้านผมขายจานนี้ที่คุณผู้ชมเห็น

ใช่ ทีเนี้ย ผมน้อมรับคำติชมนะ
ลูกค้าบอกมาแบบนี้ใช่ไหม
ได้เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะปรับปรุงจะแก้ไข
อย่างที่ลูกค้าบอกว่ามันน้อยไปใช่ไหม

จะเพิ่มวุ้นเส้นเพิ่มปริมาณวุ้นเส้นให้ให้มันเหมาะสม
แต่คือวัตถุดิบทุกวันนี้ราคามันก็แพงราคามันก็สูงขึ้น
อันนี้คือในมุมของทางร้านชี้แจงมาแบบนี้
อันนี้ก็เข้าใจนะคะ ใช่คุณผู้ชมท้ายที่สุดอะ

ว่าปลายนิ้วของเราจะกดจิ้มสั่งเจ้าไหน
คือสมมุติเกิดเราสั่งมาร้านนี้เราอาจจะไม่พอใจ

เรามีโอกาสเลือกเราเลือกได้ที่ปลายนิ้วเรา นะคะใช่ค่ะ